เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนพื้นแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา

ตื่นตาเปิดใจและออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

ใช้จอยสติ๊กนะครับผม แต่วันนี้นะครับแดนจะพาท่าน

การเล่นเกมนะครับ มันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในเกมเลยนะครับ
ที่นี่เลยนะครับ บี อาร์ วัน Cafe จะเป็นยังไง
ปกติเนี่ยเวลาเราเล่นเราก็แค่นั่งกดเมาส์กดคีย์บอร์ดอินไปกับเกมใช่ครับ
เราสามารถเป็นคนคอนโทรเองได้ทุกอย่าง
เกมก็เปรียบเสมือนปืนบางเกมก็อาจจะเป็นมือ
หรือว่าบางเกมก็อาจจะเป็นสิ่งของต่างๆที่อยู่ที่ว่าเราเล่นเกมหมวดไหนครับ
มุมมองในเกมเนี่ยจะเป็นมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ

หมายความว่าเราต้องใส่อะไรบนหน้าเราถูกไหมครับ
แล้วก็จำลองว่าเราเข้าไปอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วครับ โอเค
อุปกรณ์ก็หลักๆมีแค่สองอย่างนะครับ

เกมก็อาจจะเห็นเป็นมือบางเกมก็อาจจะเห็นเป็นสิ่งของตามในเกมที่เราเล่นนะครับ

คอยจำลองเป็นห้องให้เราเอาไว้เล่นเกมได้เต็มที่เลย

ประมาณ สอง ปีนิด ๆ ครับผมเปิดตั้งแต่ปลายธันวา สองพันสิบหก ครับ

เจ้าของก็ได้ให้เหตุผลมาไหมครับ
เขารู้สึกว่ามันค่อนข้างใหม่และในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีเลย
เขาก็เลยแบบลองเอามาลองเล่นกับเพื่อนดูแล้วรู้สึกว่าชอบมันเป็นเทคโนโลยีที่แบบค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียว
จะทำยังไงให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสลองโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินหลักหมื่นหลักแสน
ถ้าเผื่อสำหรับเกมที่แบบกราฟิกสูงๆ ใช้สเปคเยอะๆเลยเนี่ย คิดว่ามีหลักแสนครับ

สมมุติพาเพื่อนมาสี่คนหารกันตกคนละร้อยกว่าบาทเอง
อ่าเป็นพันสามต่อชั่วโมง
ก็เล่นได้ทีละสองคนเลยสามารถสลับกันได้ทีละคู่เลยครับ
สมมุติว่ามามากันกี่คนสมมุติมากันห้าหกคนอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับมากันสิบคนก็ได้สลับสลับกันได้ตลอดเลย
เบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยประมาณเกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ เกมเลยครับ
ก็จะมีแบบเกมหลากหลายรูปแบบอยู่ที่ใครอยากได้แนวไหนมีให้หมดเลย
ที่จะเปลี่ยนอารมณ์ในการเล่นเกมให้แตกต่างออกไป
จอยบังคับที่เปรียบเสมือนมือในเกม
จึงทำให้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของวิดีโอเกมไปเลย
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวใส่อุปกรณ์แว่นก่อนเลย

เวลาใส่แว่นเนี่ยแม้ว่าเราอยู่ในโลกเก
ก็ตามเรารู้ว่าอันนี้อยู่ตรงนี้อย่างเช่นดูนะ

ผมเห็นอยู่ในโลกนี้ว่าผมสามารถจับได้เห็นไหม
เพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ในโลกนี้จริงๆเลยนะครับ โอเค
เคเดี๋ยวจะพาไปโลกใต้ทะเลครับ

ตรงนี้เนี่ยสามารถเดินไปเดินมาดูวิวบรรยากาศได้รอบๆเลยนะครับ

สามารถไปแตะปลาแตะได้หมดเลย
ณเวลานี้ถ้าผมรู้สึกว่าถ้าผมก้าวไปอีกนิดเดียวอะ

มันก็คือให้ความรู้สึกว่าเราอยู่
มันมีมิติความตกลงไปเลยอะครับ
เกมต่อไปเนี่ยจะเป็นเหมือนจำลองว่าเราไปอยู่บนตึกสูง
เราจะไปเดินบนไม้แบบต้องทรงตัวอะไรแบบนี้ครับ

คือปัญหา อันนี้จะเป็นเกมเรียกง่ายๆว่าเป็นเกมจับนกครับ
ต้องเดินไปจับนกให้ทันเวลาก่อนที่ระเบิดจะจะระเบิดครับอ่าเห็นไหมครับมันจะเป็นนกตัวเล็กๆเหมือนนกฮัมมิ่งเบิร์ดอะครับ แล้วนกอยู่ไหนอะ

ครับบอกเลย อันนี้ขนาดแบบว่าผมยืนอยู่บนพื้นธรรมดา
ยังมีความรู้สึกเลยว่าผมอยู่ในที่สูงมากนะครับ

เมื่อกี้แบบมีความรู้สึกว่าเรากำลังไหลตามน้ำจริงๆอุ้ย

โอ้ยอยู่นี่อะ โอเค โอเคทันเวลาครับ โอเค
มันจะให้ความเป็นสามมิติเลยเวลาเราหลบเนี่ยก็คือ
เราไม่ต้องแบบกดจอยหรืออะไรก็คือเราใช้ตัวเราหลบได้เลย
สนุกมากสนุกมากสนุกจริงๆเลย Three, two, one, go!
เหมือนกับว่าเราอยู่ในโลกของเกมเลยทีเดียว
อ่าผมเล่นคนเดียวมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คุณอเล็กเขาจะมาเล่นกับผมนะครับ
ครับผม ผมว่านี่คือข้อดีของการที่มาเล่นที่นี่นะครับ
เราสามารถที่จะเล่นกับเพื่อน คือถ้าเกิดเรามีสี่คน
เรามาเล่นด้วยกันสี่คนเลยได้ไหมครับ ได้ครับผม
แต่สิ่งที่ได้มากกว่าการเล่นเกมที่บ้าน ก็คือเราสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนๆ
ไปพร้อมๆกันได้ ซึ่งมันยิ่งทำให้เพิ่มความสนุกขึ้นไปอีก
เกมนี้เราสามารถเดินได้ทั่วแมปเลยครับแต่ว่าโดยที่ตัวเราไม่ต้องเดินเลย

ต้องบอกเลยว่า วี อาร์ วัน ทองหล่อแห่งนี้ตอบโจทย์คอเกมได้แบบครบมากเลยครับ
จะมาเป็นเดี่ยว จะมาเป็นคู่ หรือว่ามาเป็นกลุ่ม ที่นี่รองรับได้หมดเลยครับ
อ่ามีปืนกลอันใหม่มาแล้วครับพี่แดน
ซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่และมีที่เดียวในประเทศไทยนั่นก็คือ
ห้องเกมห้องนี้นั่นเองครับ
เราสามารถเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในเกมได้
คนที่ดูเราก็ยังเห็นเราอยู่ในโลกนั้นเหมือนกันเลย
ถ้าใครอยากถ่ายวีดีโอเนี่ยถ้าสมมุติว่าห้องว่างไม่ได้มีลูกค้าเล่นอยู่เนี่ย

ได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็ได้วิดีโอกลับบ้านไปอีก

เอาโอ้ยต้อง hard แล้วครับระดับนี้

โอเคครับพร้อม ครับ โอเคโอ้ ฟูฟู

อะน่าจะไม่ใช่แนวของเขา โอ้

เป็นอีกหนึ่งโลกที่โอ้โหไทยแลนด์

แล้วคุณจะรู้ว่าการเล่นเกมไม่ได้จำกัดเฉพาะแค่เด็กเท่านั้น
แต่มันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยครับ

ถ้าเกิดอยากเปิดประสบการณ์ใหม่กับการเล่นเกมนะครับ

เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปจังหวัดเชียงใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
น

แดนจะพาไปเจอกับนักสะสมเสื้อแถม
ที่มีมากที่สุดในประเทศไทย
คุณเจครับตอนนี้เก็บมาทั้งหมด ห้า ปี

กับเสื้อมากกว่า สองพัน ตัว ช่วงหน้าในโอ้โหไทยแลนด์ครับ